น้องนักเรียนหญิงนะเดินไปกับผู้ปกครองแท้
อันตรายมากนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เหตุใหญ่นะฮะ
ใช่ค่ะแทงจนน้องเลือดอาบเลยงงไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมน่ากลัวมาก

งงมากตรงคอตรงหัวด้านหลัง
ที่โดนแทงเข้าไปจังเลยนะ
ทำไมอะเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
เนี่ยลงมาจากมอเตอร์ไซค์สีแดงแล้วก็
ก่อเหตุแบบนี้แล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุ
เสร็จนะเขาก็เหมือนกับแบบคือคือเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จก็เหมือนทำท่าจะหนีอะ เออเดินไปเลย
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วน้องผู้หญิงวัยสิบเอ็ดที่โดนอะ
ตรงช่วงคอตรงช่วงหัวน่ะเลือดอาบตกใจมากเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยเดินไปแล้ว ครับ
ในมือถือมีดดาบยาวอยู่อะ เหมือนไปเดินกดเงินหน้าตาเฉยเลยอะ
ใช่หลังจากนั้นก็กลับมานั่งที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
เอาจริงคนแถวนั้นน่ะณตอนนั้นนะยังไม่มีใครสังเกตหรอก
แม่ค้าเด็กก็ยังอยู่แถวนั้นปกติ
จนตอนที่ฝั่งผู้ก่อเหตุกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
รปภถึงเดินมาถามไงคะแล้วก็เหมือนกับจะสกัดอะ
แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แล้วทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะเอาภาพน้องนักเรียนหญิงหลังจากโดนทำร้าย
มาโพสต์บอกว่าไงรู้ไหมคือเห็นสภาพน้องแล้วสงสารมาก
คุณผู้ชมดูสิเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
เลือดเปื้อนเต็มชุดนักเรียนนะคะแล้วบอกว่าเตือนภัยนะ
ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้แรงจูงใจในการก่อเหตุคืออะไร
เกิดเหตุหน้าร้านสะดวกซื้อทางเข้าเอื้ออาทรเพิ่มสินพื้นที่สอนอบางเขน
น้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลแล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดกุมภาที่ผ่านมาตอนเกือบสองทุ่มนะ
คนมาคอมเมนต์เพียบเลยคุณแล้วส่วนใหญ่บอกว่านี่อันตรายมากเลยนะ
สังคมทุกวันนี้มันอยู่ยากมากจริงอะค่ะไม่รู้ว่าผู้ชายที่ก่อเหตุแล้วถือมีดดาบยาวอะ
เขาเมายาหรือเปล่าคุณเขาหลอนอะไรมาหรือเปล่า
ตำรวจต้องไปตามจับตัวมาให้ได้เลยนะ
คือในคลิปยังไม่รู้นะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
แต่ดูลักษณะเหมือนเป็นผู้ชายผมยาวประบา
นะคุณผู้ชมฮะเออทีนี้ครับก็ต้องมาตรวจสอบนะ
เหตุนี้อันตรายจริงคุณอยู่เราไม่รู้นะเดินข้างถนน
จะมีใครมาฆ่ามาแกล้งมาแทงเราแบบนี้นะ
แล้วเนี่ยนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะ
ไปเจอกับป้าเอที่เป็นแม่ค้าแถวนั้นน่ะนะ
จริงวันที่เกิดเหตุป้าเอไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรอก
แต่ว่าคนแถวนั้นพูดกันบอกว่าหลังจากก่อเหตุ
แล้วก็เอามีดมาด้วยคนที่เห็นก็ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจสิ
แต่ปรากฏว่ามันหนีไปได้ซะก่อน
หลังจากที่ป้าเอเห็นคลิปในโซเชียลจำหน้าได้เลยว่า
ไอ้คนนี้มันเคยมาซื้ออาหารที่ร้านฉัน
แปลว่ามันอยู่แถวนี้ทุกวันเลยเหรอ?
แล้วเป็นใครรู้ไหมคุณเป็นสาวธอมคนหนึ่ง
นี่ไงก็เลยคิดว่าไอ้ที่มากดเงินเนี่ยมีคนใช้ให้มากดเงินหรือเปล่า

แต่ป้าเอบอกว่าเรื่องนี้มันทำให้คนแถวนี้หวาดกลัวหวาดระแวงกันหมดไง
ใครมีลูกหลานก็ไม่กล้าเอามาเดินแล้ว

อยากให้ตำรวจสนบังเขนจับตัว ธอมคนนี้ให้ได้ด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ทราบตัวแล้วแหละผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายจับ
แล้วก็จะดำเนินการจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
เป็นเหตุน่ากลัวฮะ ใช่ค่ะ